เรื่องที่ผมโปรยเอาไว้วิทยุทรานซิสเตอร์
อย่าด้อยค่ามันนะครับ เพราะว่าล่าสุดกสทช รับลูกจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
ขอความร่วมมือไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศ
เตรียมออกอากาศแจ้งข่าวและเตือนภัยนะฮะในกรณีเกิดภัยพิบัติ
แล้วขอโทษบางที่บางจังหวัดนั้นนะฮะ คือ ไม่มีขายของขาด ตลาดเออ
มาที่นี่ก่อนที่ร้านเตียแซหวดนะครับริมถนนมิตรภาพอยู่ที่เมืองโคราช
เป็นร้านขายปีกขายส่งวิทยุทรานซิสเตอร์เก่าแก่ของโคราชเขา
พบว่ามีลูกค้าซึ่งเป็นเจ้าของร้านโชว์หวยจากต่างอำเภอนะ
มาเลือกซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์เพื่อเอาไปขายต่อกันอย่างคึกคัก
โดยเฉพาะวิทยุทรานซิสเตอร์ยี่ห้อโอ้โหเก่าแก่ ธานิน
ชาวบ้านเขาซื้อไปทำอะไรกันอะนะฮะซื้อไปฟังเพลงฟังข่าว
ตามท้องไร่ท้องนานุ่นนะฮะมันสะดวกสบายราคาไม่แพงเครื่องสองร้อยเก้าสิบบาทดอม
ซื้อให้พี่หน่อย นะฮะ แล้วนิยมใช้กับถ่านไฟฉาย ได้เลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็น ตาอะไรไปไม่ได้ ต้องถ่านไฟฉายตากบ ตากบ อ่า เออ
พี่เบิร์ดทันโฆษณาไหม ทันโฆษณาไหม อะไรนะ
มันร้องยังไงนะน้ำแข็งร้องเนี่ย ไม่น้ำแข็งไม่ทันไงเลยถาม เออทันนิดนิด
เออเจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้ทรานซิสเตอร์ขายดีมาก
ทั้งร้านเหลือไม่ถึงสิบเครื่องแล้วนะจ๊ะ
นางอรุณศิลปะอายุเจ็ดสิบเอ็ดนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่มาซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์
ท่านเล่าบอกว่าคือป้าเนี่ยเปิดร้านโชว์หัวอยู่ที่ขามทะเลสอโน่น
ปกติร้านก็มีวิทยุธานินขายอยู่แล้วล่ะ
แต่ไม่กี่วันนี้มีลูกค้ามาซื้อซื้อซะหมดร้านเลย
ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นมารู้ทีหลังโอ้โหกระแสข่าวจากท่านนายกนั่นเอง
ที่แนะนำมาทำให้คนมาแห่ซื้อครับซื้อไปจนหมดเลย
มาซื้อเพิ่มอีกสามเครื่องไปสำรองไว้ขาย
เพราะว่าชาวสวนชาวไร่คือเขาเอาติดตัวไปตามท้องไร่ท้องนาน
ชาวสวนชาวไล่ต่างอำเภอเนี่ยไกลเนี่ยเขายังฟังกันอยู่
ไปยื่นหนังสือให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีที่สำนักสำนักงานกพ ตรงข้าม ทำเนียบรัฐบาล
โดยกลุ่มตัวแทนบอกว่า วิทยุชุมชนถึงแม้จะไม่ใช่สื่อหลักไม่ใช่สื่อใหญ่หรือสื่อออนไลน์นะ
แต่ก็เป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนนะ เวลาฉุกเฉินจำได้ไหม อืม
ไฟดับ ไฟถูกตัด อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้อะ วิทยุแบบใส่ถ่านนี่แหละแบบที่พี่เขาถือนี่แหละ อืมค่ะ ครับ อ๋อใช่
กระจายข่าวสารให้กับประชาชนได้ทุกที่ทุกเวลาแม้กระทั่งอยู่บนหลังคา
กลุ่มดีเจวิทยุชุมชนบอกว่าอย่าด้อยค่าวิทยุทรานซิสเตอร์
มันมีประโยชน์มากกว่าที่หลายคนได้คิดนะครับ
เรื่องนี้ก็มีหลายมุมมองเลยนะก่อนอันนี้เราก็นำเสนอไป
บางร้านที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้ายังบอกว่า
ร้านเขาไม่มีไม่ใช่ว่าขายดีอะไรขนาดนั้นนะ
แต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้แล้ว

แต่อย่างร้านนี้บอกโอ้โหซื้อกันใหญ่เลย